เมาแล้วอย่าขับขับแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุ

ถามว่าเมาไหมก็ไม่เมาขับไหวไหม

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเมาแล้วเขายอมรับว่าเขาเมา

วิ่งมาไงครับเนี่ย วิ่งมาไงครับเนี่ย

ดื่มเบียร์เหรอ ฮะ นี่

เอาแบบนี้มาไงไม่สำคัญ

ถูกตอนนี้ก็ยังงงอยู่

เธอเองก็ไม่ได้มีท่าทางแบบเกรี้ยวกรัด
คนเมาอะไรนะน้องก็น่ารักทีเดียว

เมาใช่ไหมก็พยักหน้านะฮะ
แล้วก็เอาทะเบียนตัวเองมาถ่ายรูปแบบนี้

แม้จะเพิ่งดื่มมาแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์แต่เธอก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้โวยวายไม่ได้หนีอะไรด้วย
ยืนยิ้มรับผิดแต่โดยดีนักข่าวก็พยายามถามเธอเองก็โพสต์ท่าให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ
แล้วทีนี้ก็ตำรวจมาถึงขอตรวจสอบใบขับขี่ถามมีไหมมีค่ะตอบชัดถ้อยชัดคำซะด้วย
แล้วก็ยื่นป้ายทะเบียนให้กับคุณตำรวจนะฮะแล้วก็หยิบใบขับขี่มาให้ตรวจสอบยอมรับโดยดุษฎีว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
ตัดไปที่คู่กรณีบ้างเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้มายืนคุยแบบนี้นะนู่นฮะอยู่ข้างทางครับนอนอยู่ที่พื้นถนนครับ
นายสำรานบานสีดำอายุห้าสิบปีครับโดนชนนอนหมดสติอยู่ฮะศีรษะก็มีแผลแตกแล้วก็สะโพกซ้ายเนี่ยผิดรูปไปด้วย
กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลล็อกศีรษะเอาไว้บล็อกลำตัวเอาไว้ใส่เปสนามแล้วก็ขึ้นรถฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาล
ห่างไปห้าสิบเมตรมีรอยล้อเป็นทางยาวลากลงไปข้างทางนะพบรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำ
ทะเบียนแปดกไก่คควายหนึ่งสี่หนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร ก็เป็นของผู้หญิงเมื่อสักครู่แหละฮะที่เมามาอายุยี่สิบสามปีสภาพก็ยับเยินอย่างที่เห็นนะเห็น
แบตเตอรี่เลยทีเดียวนะฮะส่วนรถจักรยานยนต์ของนายสำรานล้มอยู่ข้างทางมีรอยถูกชนท้ายด้วยครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมานี้เอง
ตำรวจสพสัตหีบก็สอบปากคำผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นะฮะเป็นคนขับรถเก๋ง
แล้วก็โดนตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลด้วยว่ามันเกินหรือเปล่า
ถ้าเกินก็ต้องโดนคดีข้อหาเมาแล้วขับอีกหนึ่งกระทงนะครับ